เปิดตัวเหรอ ฮะคุณใครใครไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปดิทะเบียนนี้ถ่ายดิ
พี่ถอยเลยผมไม่มาแล้ว มาไม่มาไม่รู้แต่มึงรอบสองนี่มึงใช้ไม่ได้แล้วแหละ เอาไง เอาตัวตัวไหม เอาไง เอาไงเรา ตัวผมไม่เอา ตัวก็นี่ก็ได้นี่อายุห้าสิบเอาแล้ว ฮะจะได้ไม่ต้องงม

เขา ฮะ
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรพี่
กวนตีนกวนตีน กวนตีน
ห้าทำไม

ไม่ผมรู้
เรื่องที่อื่นแต่ผมลากไปที่อื่นเลย ใช่นะ
โกนปีนโกนปีน

อันดับเกิดทาง
เอ่อเขามารับรอบรอบหนึ่งแล้วเราเตือนไปแล้วนะเราเตือนไปแล้ว
ว่าเรามีวินนะอย่ามารับแต่เนี่ยเขาโกหกว่ามารับน้อง
มันไม่ใช่รับน้อง มันมารับวินหน้าวินเราแล้วก็มารับลูกค้าเรา
เราก็เตือนดีแต่เขาเป็นคนกวนก่อนเขากวนว่าตรงไหนวิน
ตรงไหนวินเราก็บอกว่าเนี่ยเรามีวินสองจุดนะเราไม่ให้รับ
พอไม่ให้รับปุ๊บเขาก็ออกไป พอออกไปเสร็จสักพักหนึ่ง
เราแรกจบเราแรกจบแล้วเราก็พูดดีแต่เขากลัวเราก่อน
เราก็เกิดมีอารมณ์โมโหเขาก็มารับรอบสองรอบสอง
เราก็ต้องเตือนเขาใหม่แต่เขารับผู้โดยสารปุ๊บออกไปเลย
ออกไปอย่างรวดเร็ว เราก็ขี่ตามไปแล้วก็ไปสกัดเขา
ว่าทำไมต้องมารับอีก คนเรา ต้องดูว่า มีวินเขาเตือนแล้ว
ก็ต้องไม่มารับอีกแต่นี้มารับก็คือยังไงอะ
ไม่มีกฎระเบียบไม่มีกฎิกาไม่เกรงใจกัน
คนเราหากินด้วยกัน มันต้องอรุมอร่วย
ต้องมองว่าจุดนี้เขามีวินนะเราไม่รับนะ
แต่อันนี้เขาเขากวนอะเขากลัวเราแล้ว
เราก็ต้องเกิดอารมณ์ท้าตีท้าต่อยเขา แล้วก็อย่างหนึ่ง
ที่เราเกิดอารมณ์ตอนนั้นคือความโมโห
ที่เขามารับรอบสอง เขาไม่เกรงกลัวอะไรเลย
ไม่เกรงกลัวพวกเราเลย และกฎหมายด้วย
ใช่ผมไม่เคยห้ามวินหรือว่าแก๊ปวิน
เราไม่เคยห้ามแก๊ปวินเนี่ย การจะทำแก๊ปวินเนี่ย
ต้องรับในเขตตัวเองแล้วก็หน้าวินตัวเอง
ห้ามรับนอกเขตตัวเอง ถ้ารับในเขตตัวเองก็ไม่มีใครว่า
แล้วแก๊ปป้ายขาวเนี่ย ก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
เป็นมาเฟียป้ายขาวอยู่แล้ว แล้วก็จะรับเนี่ย
ก็รับที่ไม่มีวินไม่มีใครว่าไม่มีใครห้าม

คุณจะวิ่งห้าบาทสิบบาท หรือว่าฟรีก็ได้ไม่มีใครว่า
คุณรับไปเลยนอกที่ไม่มีวินในซอยเขามีวิน
คุณคุณก็ไม่ต้องรับคุณก็ยกเลิกไป
ให้วินเขาหากินบ้างเปิดพื้นที่ให้วินบ้าง
ทุกวันนี้วินก็จะตายอยู่แล้ว มีทั้งส่งของส่งเอกสารทุกวันนี้
วินหากินเฉพาะจุดของวินเท่านั้นเลยตอนเนี้ย แล้วมันลำบากไหมอะ
แก๊ปรับทุกที่ทุกวินหน้าวินไม่เคยคิดว่าเขามีวิน
กูรับได้กูรับ ตรงไหนที่เขาห้าม ก็ยังมึนไปรับอีก
แล้ววินทำไงตอนนี้ แล้วพวกผมป้ายป้ายเหลืองถูกกฎหมาย
ทำถูกกฎหมายหมด แล้ววิน จะทำยังไง
แล้วแก๊ปอะเขาให้เขาให้ทำป้ายเหลือง
ตามกฎิกาของวินทุกวันนี้ ก็ต้องมีก็มีป้ายขาวอยู่ดี
มาวิ่ง แล้วให้ทำไงตอนนี้ ฮะบ้านเมืองให้ทำไงฮะ
คณะรัฐมนตรีนายกให้ทำไง
ไม่สมควรทำคือ คือก็ไม่สมควรทำอยู่แล้วครับ
ไม่สมควรทำการจะทำแก๊ปเนี่ยคุณต้องทำในขอบเขต
และกฎิกาตามตามวินแล้วก็ตามตาม
กฎหมายเลยว่าง่าย จะทำไม่ว่ากัน
แต่คุณก็ต้องไปรับที่ไม่มีวินเท่านั้น
มันถูกกว่าไม่กี่บาทไม่กี่บาทหรอกไม่กี่บาท
อย่างเคสเมื่อวานเนี่ย ไป อะไรนะ
วรรณสอนเราวิ่งหกสิบบาท
แก๊ปมีโปรสี่สิบกว่าบาทถ้าไม่มีโปรก็ห้าสิบกว่าบาท
ประมาณนั้น ถามว่าแก๊ปทำไมถูกกว่าใช่เขาถูกกว่า
เขารับตรงนี้แล้วเขาก็เขาไปส่งผู้โดยสารปุ๊บ
เขาก็ไปส่งผู้โดยสารเสร็จเขาก็กดรับผู้โดยสารตรงนั้นกลับ
เขาได้สองต่อสองเด้งแต่วินไปส่งปุ๊บต้องกลับวินเท่านั้น
นี่คือตามหลักของวินที่เป็นจุดแต่แก๊ปไม่มีเป็นจุด
แก๊ปไปหากินโดยที่ไม่เป็นจุดแล้วรับไปไปมั่ว
ทุกวันนี้ทุกวันนี้
เราลดราคาให้แก๊ปหรือว่าเท่าเทียมแก๊ป ไม่ได้หรอก
เพราะแก๊ปเป็นบริษัททุนใหญ่ เราวิ่งตามกฎิกาตามกฎหมาย
ตามราคาของขนส่งเท่านั้น
ผลกระทบแน่นอนผมพูดมาตั้งแต่ หลายปีแล้ว
ผลกระทบแน่นอน ที่มีผลกระทบคือ การแย่งลูกค้าแต่ราคานี่คือผลกระทบ
ถามว่าทำไมผู้โดยสารถึงพอใจของแก๊ป ก็แก๊ปมีโปร
แกวิ่งแต่ราคาเรารับทุกพื้นที่ แต่เขาไม่บินเป็นจุดไง
วินเป็นจุด ถึงมีผลกระทบตรงนี้
ก็อยากบอกว่าอย่าดูคลิป ตอนแรกต้องดูว่า หลังๆล็อกแรกเป็นยังไง
แรกแรกเขากลัวเราก่อน ไม่เชื่อก็ไปถามแก๊ปคนนั้นได้ขอ
มาคุยกันว่าใครผิดใครก่อนใครกวนใครไม่กวน
อย่ามองภาพตรงนั้นอย่ามองภาพคลิปแรกแรกต้อง
ต้องมองต้องมองจุดหลัง

เขากล้าสัมภาษณ์ให้ผมแบบผมหรือเปล่า
ถ้าเขากล้าสัมภาษณ์แบบผมให้เรียกเขามา
เรียกเข้ามาถามว่าทำไมถึงเป็นเหตุการณ์แบบนี้
ต้องไปเรียกเขามานะผมไม่กล้าผมไม่พูด
ให้เขายืนยันเลยว่าตอนแรกเขาพูดอะไรบ้าง
กวนผมก่อนไหม ผมถึงมีอารมณ์ตรงนั้น
ไม่มีใครอยู่ดีไปท้าตีท้าต่อยหรอก
ผมขับวินผมก็อยู่ที่สว่าง

อย่ามองคนด้านนอกอย่ามองแค่ส่วนคลิป
ต้องดูด้วยว่าต้นต่อสาเหตุมันมาจากตรงไหนก่อน

ไอ้ที่ไปลุมเนี่ยคือเขา
เขาคืออะไรอะที่ไปรุมเนี่ย

มาก็ว่ากล่าวตักเตือนเฉย

เคสของผมเนี่ยที่ผมโมโหท้าตีท้าต่อยเขา

ไป เขาเรียกว่าไปอะไรอะ

แค่นั้นเองแต่ผมเป็นคนเท้าเอง

ผมเป็นคนไล่เขาเองตอนแรกคนเดียว

คือเกิดอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นเอง
ไม่ได้คิดอะไรมากมาย

อย่ามาดูช่วงคลิปที่ปล่อยออกมา

ต้องดูช่วงแรกว่าแก๊ปคนนี้เขาพูดอะไรบ้าง
ก็อยากฝากไปถึงผู้บริโภคนะครับ

ควรให้ให้สิทธิ์ของ

ไปตรงนั้นไหมตรงนี้ไหมไปเท่าไหร่
ถ้าคุณไม่พอใจราคาคุณไม่อยากจะไป
คุณก็คุณค่อยไปเลือกรถอื่นแล้วไปไปขึ้นตรงอื่นที่ว่า
ไม่ใช่ว่าไปขึ้นหน้าวินเขา
ก็อยากจะฝากไปถึงผู้บริโภคด้วย
แต่การการที่คุณจะอ้างสิทธิ์ของคุณว่า
เงินของคุณสิทธิ์ของคุณคุณจะเรียกอะไรก่อน
คุณก็ควรจะคำนึงถึงความถูกต้อง
ว่าความดีของวินที่อยู่ประจำจุดเขาก็มี
ก็ควรจะมองในมุมที่มันดีกว่าที่มันดูดีกว่า
ไม่ใช่ว่าจะโจมตีกันว่าวินไม่ดีวินป่าเถื่อนมาฟงมาเฟีย

วินทำความดีเยอะแยะนะครับ
ร่วมก็กู้ภัยอะไรก็มีเยอะแยะ
ปริญญาตรีวินโมไซค์จบปริญญาตรี
เป็นตำรวจเป็นข้าราชการเขาก็ขับวินกันทั้งนั้น
ใจจริงๆของวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ได้อยากมีเรื่องกับใครเพราะมีเรื่องปุ๊บเหมือน

เขาไม่อยากจะทุบหม้อข้าวหม้อแกงของตัวเองหรอกเขาก็อยาก
เขาทำงานอยู่ตรงนี้ทุกวันทุกวันเห็นหน้าลูกค้าทุกวัน

แต่คุณมาผมขอคุณแล้วแต่คุณก็ยังกลับมารับอีก
หรือไม่ก็คุณแอบมารับด้านหลัง
เพราะผมก็ไม่ได้ว่าบางทีเจอเจอหนักเข้ามันก็ทำใจไม่ได้
รถมอไซค์แต่ละจุดแต่ละจุดเขาก็มีจำนวนจำกัด
กว่าจะถึงคิวแต่ละคิวอ่าแล้วบอกว่าเออแล้วทำไมไม่ไปรับที่อื่น
ทำไมไม่ไปทำแก๊ปคือหน้าคอนโดหน้าที่ทำมาหากินอะ
ของเขามันมีไม่จำเป็นที่ว่าต้องแบ่งภาระ
แบ่งเพิ่มเพิ่มภาระหรือว่าแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับใคร
เขาขับได้เท่าไหร่เขาก็ได้เท่านั้น
เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมยิน
แก๊ปมอไซค์ไม่ทำแก๊ปปัญหาหนึ่ง
การรับผู้โดยสารครับ คือการปล่อยสัญญาณรับผู้โดยสารเนี่ย
มันไปทำให้วินคนอื่นเขาเดือดร้อนวินคนอื่นที่เขาใช้โทรศัพท์ไม่เป็น
ตามเทคโนโลยีไม่ได้มันก็มีเยอะแยะ
ใช่มีข้อจำกัดหลายอย่าง
อืม